ต่อกันที่สาวสวยอีกหนึ่งคนแล้วกันนะคะสำหรับน้องออน
พี่ออนอนงปัญญาวงศ์หลายๆคนจำกันได้ใช่ไหมสำหรับ วงการนางงามเนี่ยต้องยก ให้เธอเลยนะเมื่อก่อนเนี่ยเราเรียกกันติดปากมากว่า น้องออนน้องออนหน้าตา เธอเนี่ยเหมือนกับสตาฟเอาไว้เลย การ เวลาทำอะไรเธอ โอ้โฮค่ะคุณจ้ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ คุณ
ได้กันเลยจริงนะคะเจอตัวก็เลยขอ
เดตชีวิตกันหน่อยกับหน้าที่คุณแม่พร้อมกับเผยเคล็ดลับความสวยแบบโกงอายุ
ตอนนี้เนี่ยพี่ออนสี่สิบห้าแล้วมีเคล็ดลับยังไงบ้างคะ

ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เริ่มสาวอะไรอย่างนี้
ตั้งแต่การทานอาหารการดูแลผิวพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ

แล้วก็ช่วงเข้าพรรษาพี่ออนก็จะงดเนื้อสัตว์อะไรอย่างนี้ค่ะ
คืออย่างน้อยเนี่ยร่างกายเราก็จะต้องมีการปรับสมดุลมีอะไรด้วยค่ะ
ส่วนงานหลักเลยก็คือเป็นคุณแม่แหละค่ะ
ก็มีหน้าที่รับส่งลูกไปเรียน
ถือว่าเราก็ทำหน้าที่ของการเป็นแม่
คือไม่มีวันหยุดอยู่แล้วสำหรับการเป็นแม่
แต่ว่างานในวงการเราก็ไม่ได้ทอดทิ้ง

เราก็ยังได้เห็นพี่ออนนะคะโลดแล่นอยู่ในจอแก้วของเราอยู่เสมอในละครหลายเรื่อง
ตอนนี้ก็รับบทเป็นคุณแม่แล้วเป็นคุณแม่ที่แบบอ่อนหวานน่ารักนะคุณ
ออนเองในฐานะนางสาวไทยประจำปี สองพันห้า
จะรู้สึกอย่างไรโดยเฉพาะกระแสแอนตี้น้องมิ้งตัวแทนสาวไทยในปีนี้
มาฟังพี่ออนพูดได้น่าฟังทีเดียวค่ะ
เป็นเจ้าบ้านที่ดีนะคือการต้อนรับสาวงามต้อนรับสื่อมวลชน
รวมไปถึงต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยความอบอุ่น
แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคือการต้อนรับด้วยรอยยิ้มของคนไทย
ส่วนน้องที่เป็นตัวแทนของสาวไทยน้องมิ้งนะคะ
เราก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้
ให้คนไทยทุกคนส่งแรงใจแรงเชียร์ช่วยน้องนิ้งด้วย

แต่ที่สำคัญคือเราได้เผยแพร่วัฒนธรรมอันดีของไท
แล้วก็ได้ประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของประเทศไทยด้วย
อันนี้คือวัตถุประสงค์หลักเลยนะดิฉันว่านะ
ถือว่าเป็นการโปรโมทการท่องเที่ยวในบ้านเรา

นางงามก็ต้องมาเก็บตัวเก็บตัวอะไรกัน
แล้วก็ยังโปรโมทในเรื่องของวัฒนธรรมต่างด้วย
อันนี้ไม่อยากจะให้มองว่าเป็นเรื่องของการแข่งขันอย่างเดียว
แต่ให้มองว่าเป็นเรื่องของการเผยแพร่วัฒนธรรมมากกว่า
แล้วน้องมิ้งเองเขาก็มีทัศนคติ
มีมุมมองมีแนวคิดที่ดีที่มากกว่าความสวย
ซ้ำคุณผู้ชมลองไปอ่านบทความที่เธอให้สัมภาษณ์กันดูละกัน

เอาแล้วแหละ มี สาวไทยนะคะ ต้องส่งใจเชียร์ไปสุดแรงเลยนะคะ ค่ะ